ดูที่หัวลำโพงเป็นเรื่องของพระกับลุงไหมนะ

คนเข้าไปทักเอ๊ะทำไมผมยาวใส่หมวกเป็นพระจริงหรือเปล่า
เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ
ก็ใช่กลัวอะไรอะน้องไม่ผิด อ้าวแล้วไปต่อยเขาทำไม
อยากจะถามเหมือนน้องที่ถ่ายอะค่ะ

ไปสาวหมัดใส่คุณลุงสักขนาดนั้นนะฮะ
เขาบอกว่าแค่พูดเปลยด้วยความสงสัยว่าเป็นพระปลอมหรือเปล่า
ผู้ชายที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์ยังสติหลุดขนาดนี้นะฮะ
จีวอนเหลือแค่สบงสาวหมัดใส่ไม่ยั้ง
จนมีเจ้าหน้าที่ของการรถไฟที่อยู่ตรงนั้นเข้าไปห้าม
ผู้โพสต์ระบุว่าคือ ลุงแค่เข้าไปพูดว่าพระปลอม
เพราะว่าคือผมเขายาวคุณผู้ชม

อยู่ดีดีนะฮะเขาก็บอกว่าลุงเนี่ย
บอกว่าลุงว่าลุงแล้วก็เข้าไปต่อยลุงเลย
บอกว่าทำไมต้องเอาศาสนามาทำให้คนมองดูแย่ด้วย
แล้วก็ติดแฮสแท็กว่าใส่สบงแล้วส่งพลัง
นะฮะอันนี้คนคนโพสต์เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
โดยคลิปนี้มีคนเข้าไปดูเยอะแล้วก็วิจารณ์กันเยอะด้วยนะครับ
หลังจากคลิปนี้มีการแชร์ไปชาวเน็ตก็เข้าไป

น่าจะพระปลอมมากกว่าดูจากท่าทางแล้ว
จากผมที่ยาวใส่หมวกหมายพรมขนาดนี้นะ
ขณะที่มีพระอีกรูปหนึ่งก็เดินหนีไป

เพราะว่าไม่ห้ามเลยแม้แต่น้อยขณะที่มาด้วยกัน
ชาวบ้านบางคนชาวเน็ตบางคนให้ความเห็นเชิงประชดเสียสีว่า
ถ้าพระจริงแบบนี้ขอไหว้พระอุลต้าแมนแทนจะดีกว่า
ก็คือภาพวาดของน้องที่เป็นประเด็นไปนะครับ
นี่คุณผู้ชมดูอ้าวนี่ฮะนี่ครับ

เลยครับล้มลุกคุกคานไปเป็นเนรกับคารวาส
ใช่แล้วก็ดูสิคุณคือมันเหมือนกับมีการแบ่งฝ่ายยืนดู
ยืนดูเฉยนี่แหละครับ ใช่แล้วก็เนี่ยให้พระดูต่อยกันตัวต่อตัวเนี่ยนะคะเนรกับคารวาสเนี่ย
แล้วก็คนโพสต์เขาไม่ได้ให้ข้อมูลนะว่าอันนี้คือที่ไหน
เหมือนวัดทางภาคเหนือ เออก็อันนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะคะ
เหมือนมีปัญหากันแล้วก็นัดเคลียร์กันที่วัดอย่างนี้กับเนรแล้วก็คารวาสก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกัน
ผ้าเหลืองไม่เกี่ยวเนรเดียวได้หมด
เนี่ยฮะแล้วก็จะไปดราม่ากับเรื่องของการวาดภาพ
แต่ดูว่าคนในคราบผ้าเหลืองก็ทำกันแบบนี้นะ
ก็ต้องฝากตรวจสอบกันด้วยครับ